ช่วงนี้มีเรื่องเด็ดมาฝากกันให้คุณผู้ชม

หัวเขียวข่าวเด็ดนะครับ
มานิดเดียวเห็นไหมเหมือนนะ เหมือนมาก เหมือนอยู่ ยิ่งถ้าเอาหน้ามาฝั่งนี้ยิ่งเหมือน นี่ฮะพญานาคก็มาครับ

ออกดอกประหลาดมันพันกันคล้ายกับพญานาคเลยนะฮะ

และเพื่อนบ้านต่างมาดูความแปลก
บอกยิ่งมุมนี้นะยิ่งเห็นเลยนะฮะ
คดเคี้ยวเป็นงูเป็นพญานาคแบบนี้นะครับ แล้วก็มีคนสงสัยว่านี่คือต้นอะไรฮะบางคนบอกว่าคล้ายต้นพลับพลึงด่างนะที่ ก้านดอกเนี่ยจะยาวออกมาแบบนี้แล้วคนเอาไปเทียบกับนี่พญานาคสี เขียวแล้วก็คดไขว้กันแบบนี้นะครับ ค่ะ เออ
คุณผู้ชมฮะ ต้นนี้เขาบอกต่างจากต้นอื่น
เพราะจริงถ้ามีก้านยาวออกมาส่วนใหญ่ของต้นพระพรึงเนี่ย
จะตรงแล้วก็ดอกออกตรงปลายใช่ไหม
แต่ต้นนี้โอ้โหทำไมคดเคี้ยวขนาดนี้นะครับ
แต่ก็มีบางคอมเมนต์เข้ามาบอกว่านี่คือต้นสอนาราย
มันจะมีลักษณะคล้ายคลึงกันแต่ว่ามีความสวยงามไม่ต่างกันนะครับ
แต่ที่แน่หลายคนเข้าไปเล็งเข้าไปดูแล้ว
บอกว่าขดกันแบบนี้นะฮะเป็นกลมแบบนี้
เป็นศูนย์หรือเปล่าเป็นแปดหรือเปล่านะฮะ
บางคนบอกแปดแปดไปเลยพี่
บางคนบอกเลขที่บ้านหรือเปล่า

อันนี้ไม่ใช่แค่จินตนาการอย่างเดียวต้องช่วยกันนับด้วย

อันนี้ไม่ให้ไม่ให้นับตีนนะคือสองตีนถูกแล้ว
แต่มันมีกี่นิ้วคุณผู้ชมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปกติมีสี่ ครับ แปลก เอ๊ะ ปกติมีเท่าไหร่
ปกติมีข้างละสี่แต่นี่มีข้างละห้า
สองข้างก็รวมกันเป็นสิบอุ้ยไก่ป่าคุณผู้ชมไก่ป่าตัวนี้ค่ะชื่อว่าเจ้าพิกุลอายุสักห้าเดือนได้ค่ะ
เป็นตัวเมียนะแล้วอย่างที่บอกไงว่าความแปลกของมันเนี่ยมีอยู่ห้านิ้ว
ข้างละห้านิ้วสองข้างก็เป็นสิบนิ้ว
ป้าประทุมเนี่ยเจ้าของของเจ้าพิกุลบอกว่า
ลูกเขยเนี่ยนะเลี้ยงเจ้าพิกุลมาเนี่ยโอ้โหเลี้ยงมาหลายปีแล้ว
เลี้ยงเป็นร้อยตัวเลยแต่ว่ามีอยู่แค่สองตัวเท่านั้นแหละ
ที่มันมีสิบนิ้วแบบนี้ตัวอื่นอื่นอะ
มันก็มีทั้งหมดแปดนิ้วตามปกติ
ก็เลยเชื่อว่าเจ้าสองตัวนี้ต้องมาให้โชคให้ลาบแน่เลย
เพื่อนบ้านก็ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ไม่รู้ว่าจะเอาเลขอะไรดีเอาเลขสิบเหรอ
เอาเลขแปดเหรอหรือเอาเลขที่บ้านไปซื้อดี
แต่ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะคะ
เรื่องตีนต้องไว้ใจพี่ เบิร์ตนะ ตัวนี้ กี่ปีแล้ว

กินตีนไก่คุณผู้ชมฮะ ถ้าจะขอเลขเด็ดจากเจ้าตัวนี้เนี่ย ครับ
มีความเชื่ออย่างเดียวไม่ได้นะพี่บุ๊คพี่น้ำแข็ง

บรรยากาศก็ต้องไปมืดแบบนี้หลอน

นี่คือที่บ้านโนนสมบูรณตะบนเมืองเก่า
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนครับกลางดึก

ชาวบ้านบอกพญาบึ้งจุดนี้ให้โชคมาแล้วสองงวด
ก็อาจจะเป็นไปตามที่คนเท่าคนแก่
เคยบอกไว้ว่ารูบึ้งที่หันไปปากรู
หันปากรูไปทางทิศตะวันออกจะให้เลขนำโชคครับ

เขียนตัวเลขศูนย์ถึงเก้าม้วนไว้สามชุด
เท่ากับสามสิบใบหย่อนลงไปหย่อนลงไปในรูบึ้ง
แล้วก็เฝ้ารอพญาบึ้งดันออกมา
ทำตั้งแต่วันเสาร์คืนแรกนะวันเสาร์ บึ้งไม่ดันเลยอะ

ทำอีกครั้งหนึ่งคืนเมื่อวานนี้นี่ออกมาทั้งตัวเลยฮะโอ้พญาบึ้งออกมาเองเลย นะเออน่าจะอึดอัดก็ดันเศษกระดาษออกมาทิ้งไว้ห้าใบสุดท้ายได้เลขเด็ดสมใจครับ โอ้ครับ

เลขห้าใบแบบนี้ลองผสมลองจับแยกกันดู

ไปเจอเรือโบราณเป็นเรือประมงโบราณ
ก็เลยจะไปถวายเครื่องเส้นไหว้
ให้กับแม่ย่านางของเรือ

ธรรมดานะถวายอาหารทะเล
กลัวแม่ย่านางท่านเบื่อก็เลยเอาหมูกระทะไปถวาย

ศูนย์ปะเนี่ย เอาจริงปะเนี่ย

หรือแปดแปดแต่ผมเห็นแปดนะ
แต่มันก็เหมือนเลขเจ็ดนะ อ่า
ดูได้หลายอย่างแล้วแต่ตาเนอะ

ตัวกลางกับตัวล่างเห็นชัดเลย

ที่ไปกราบไหว้แม่ย่านางเรือประมงโบราณ
คือเจ้าของร้านเขาบอกแบบนี้
อกจากที่เขาเปิดกิจการคาเฟ่แล้ว
ยังมีอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างด้วยนะ
ระหว่างไปรับเหมาก่อสร้างที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
เจอเรือประมงโบราณจอดทิ้งไว้
ก็เลยขอซื้อมาเพื่อประดับคาเฟ่เลย
พอเอามาไว้นะคุณนะปรากฏว่าโอ้โหกิจการที่เคยติดขัดนะ
กลับดีขึ้นมีเงินมีทองเข้าไม่ขาดสาย

ก็เลยต้องไปไหว้แม่ย่านางเรือทุกเดือนเลยนะฮะ
ปกติจะถวายอะไรฮะอาหารทะเลคุณ
กุ้งหอยปูปลานะครับแต่ครั้งนี้โอ้โห
กลัวแม่ย่านางเรือท่านเบื่อ
เลยถวายหัวหมูถวายหมูกระทะบ้าง
เปลี่ยนบ้างให้ท่านแม่ย่านางเรือเนี่ย
ได้ทานอย่างอื่นบ้างก็เชื่อว่าท่านจะถูกใจ
แล้วก็ให้โชคนะฮะส่วนตัวเลขเมื่อกี้นะฮะ

แต่ข้างบนบางคนก็ถกเถียงกันเป็นแปดเป็น
สาม แต่ว่า เจ้าของบอกเอ๊ะเจ็ดหรือเปล่านะฮะ ค่ะ เออ

ไม่น่าจะเจ็ดอะเหมือนกับแปดหรือสามก็ไม่รู้
หรือหกไม่แน่ใจแล้วแต่ตาละกันค่ะ
คุณผู้ชมคะพาขึ้นเหนือกันหน่อยละกันไปที่เชียงใหม่ค่ะ
ที่วัดนี้โอ้โหเห็นไหมไอ้ไข่ไอ้ไข่เต็มไปหมดเลยค่ะ
วัดสรรมะเกียงนะคะอยู่ที่ดอยสะเก็ดค่ะ
เมื่อวานนี้ชาวบ้านก็ไปร่วมพิธีบวงสวงไอ้ไข่พ่อท่านเทิม
วัดนี้มีรูปปั้นไอ้ไข่แปดรูป
ก็นำมาจากวัดสะสี่มุมที่นครศรีธรรมราชนะคะ
และประธานในพิธีอย่างอาจารย์ศักดิ์ชัยเนี่ย
อ่านคาถาบูชาเสริมพลังให้ไอ้ไข่
เพิ่มความเข้มขลังในการให้โชคให้ลาบ
แล้วก็ต้องมีการหยดน้ำตาเทียนค่ะลงไปในอ่างน้ำมนต์

อาจารย์ศักดิ์ชัยนะก็ช่วยเพ่งดูน้ำตาเทียนวิเคราะห์แนวทางด้วย
ลองฟังไหมล่ะดูอย่างเดียวคงจะไม่พอแน่เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้เลขหกกับเลขเก้านะครับอ่าตรงนี้
เป็นเลขสี่

นี่ก็เลขอาจารย์นานที่บอกตะกี้เนาะแลแลแล
เลขหนึ่งก็มีโลมันขีดเนี่ยครับ

เห็นไหมอาจารย์ก็เลยบอกว่ามีสี่มีหนึ่งแบบนี้นะคะ
น้ำตาเทียนมันผัวพันกันนะ ใช่
คุณผู้ชมเรื่องของเงินเนี่ยมันอยู่รอบตัวเรา
อยู่ที่เราจะคว้าไปหยิบมาหรือเปล่า

ฟังดีฟังดีฟังนกขุนทองตัวนี้พูดอะไร
บอกหวยหน่อย จะทำข้าวผัดให้กิน หวยออกอะไร
ถูกไหม

แล้วแต่ละกันว่าฟังชัดหรือเปล่าครับ
เหมือนจะมีเก้ากับหกนะ
นี่เป็นเจ้านกขุนทองที่ เจ้าของเนี่ยเลี้ยงไว้แล้วก็พูดได้ด้วยครับ

เพราะว่าเจ้าของจะมาขอเลขจากไอ้ทองครับ
อย่างงวดหนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ก็เช่นกัน
เจ้าของมาบอกไอ้ทองไอ้ทองขอเลขหน่อยเดี๋ยวทำข้าวผัดให้กิน
เจ้าทองเจ้าทองเนี่ยไม่รอช้าครับเพราะว่าน่าจะอยากกินข้าวผัดแหละ
เลยบอกไปอย่างที่ได้ยินก็คือ เก้า กับหกนะครับบอกหวยหน่อย จะทำ ข้าวผัดให้กิน